คุณผู้ชมไปดูคดีที่หลายคนตกออกตกใจแล้วก็ให้ความสำคัญ
เพราะว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวสำหรับที่มีบุคคลพลัดตกจากเรือ
คือกำลังจะเดินขึ้นฝั่งนี่แหละค่ะลงจากเรือแต่ว่าพลาด
แล้วก็ตกท่าน้ำจนเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ท่าเรือนานาชาติซอยสุขุมวิทสิบห้าช่วงเช้าเมื่อวานนี้ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ตำรวจนครบาลมักกะสันก็อยู่ระหว่างพิจารณาแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาคนขับเรือและพนักงานเก็บค่าโดยสาร
รวมถึงยังแนะนำประชาชนด้วยนะคะว่าต้องระมัดระวังทุกย่างก้าวไม่ว่าจะขึ้นเรือหรือว่าลงลงเรือค่ะ
นี่ก็เป็นภาพวินาทีที่กล้องวงจรปิดที่ท่าเรือนานาชาติซอยสุขุมวิทสิบห้าเนี่ยบันทึกเอาไว้ได้ค่ะ
เป็นเหตุการณ์ขณะที่นายธีรพงศ์ศิลาฤทธิ์วัย ห้าสิบ ปีนะคะก้าวขึ้นจากเรือโดยสารคลองแสนแสบที่กำลังจอดเทียบท่า
ขณะที่นายธีรพงศ์กำลังก้าวเท้าออกจากตัวเรือเนี่ยปรากฏว่าเกิดเสียหลักแล้วก็ตกลงไปในน้ำค่ะ
มีผู้โดยสารรายอื่นก็พยายามจะช่วยเหลืออยู่นะคะแต่ว่าช่วยไม่ทันค่ะ
โดยหลังเกิดเหตุตำรวจนครบาลมักกะสันก็ได้ประสานเจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำของมูลนิธิป่อเต็กตึง
ใช้เวลานานถึงกว่าหนึ่งชั่วโมงถึงจะพบร่างของนายธีรพงศ์ลอยห่างจากจุดที่ตกประมาณสามสิบเมตร
สภาพศพพบรอยแผลที่ช่วงต้นคอไหล่ซึ่งคาดว่าน่าจะเกิดจากการกระแทกกับกาบเรือค่ะ
ก็กู้ร่างขึ้นมาจากคลองแสนแสบแล้วก็นำศพส่งให้แพทย์นิติเวชศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีชนสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิต
นายวิเชียรธรรมเสมอและนายพรชัยแซ่ย่าวคนขับและพนักงานเก็บค่าโดยสารเรือด่วนคลองแสนแสบก็ได้เดินทางเข้าให้ปากคำ
เบื้องต้นทั้งสองคนให้การตรงกันนะคะว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัย เพราะว่าผู้โดยสารเนี่ยรีบขึ้นจากเรือ ขณะที่เรือยังไม่คล้องเชือกกับเสาเพื่อเทียบท่า ก็เลยเสียหลักตกลงไปในคลองแสนแสบค่ะ
นายวิเชียรและนายพรชัยยังบอกด้วยนะคะว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยหยุดเรือแล้วแล้วก็พยายามให้การช่วยเหลือแต่ผู้โดยสารที่อยู่บนเรือมีจำนวนมากก็ต้องนำไปส่งที่ปลายทางค่ะ
ส่วนข้อสังเกตว่าถ้าหากมีผู้โดยสารขึ้นจากเรือจำนวนน้อยจะไม่คล้องเชือกเพื่อให้เรือจอดสนิทนั้น ยืนยันนะคะว่าไม่เป็นความจริงเลย เพราะว่าทุกครั้งที่เรือเทียบท่า
นายพรชัยซึ่งเป็นพนักงานเก็บค่าโดยสารจะต้องเป็นคนคล้องเชือกกับท่าเทียบเรือทุกครั้งถึงจะให้ผู้โดยสารขึ้นจากเรือได้แต่ผู้โดยสารเองเนี่ยมักจะรีบขึ้นจากเรือทั้งๆที่เรือยังเทียบท่าไม่สนิทค่ะ
แม้ว่าจะมีการแจ้งเตือนก่อนขึ้นเรือทุกครั้ง ซึ่งบริษัทและทั้งสองคนเองยินดีให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่
พันตำรวจเอกฤทธีปานดำก็บอกนะคะว่า ตอนนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาขับเรือโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
กับนายวิเชียและนายพรชัย
อยู่ระหว่างขั้นตอนการสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้อง
ซึ่งในวันนี้ค่ะพนักงานสอบสวนก็จะเดินทางไปสอบปากคำบุคคลที่เกี่ยวข้อง
สอบปากคำเจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่าเกี่ยวกับระบบการเดินเรือด้วย
เรือดังกล่าวนั้นมีใบทะเบียนเรือใบอนุญาตขับเรือถูกต้องหรือเปล่า
และอยู่ระหว่างประสานให้พยานที่เห็นเหตุการณ์ในเรือโดยสารเข้าให้ปากคำด้วย
ส่วนช่วงบ่ายเมื่อวานวันที่เก้านะคะ
นางนารีและนางสาวรตาศิลาฤทธิ์ภรรยาและบุตรสาวของนายธีรพงศ์ผู้เสียชีวิต
ก็ได้เดินทางมารับศพของนายธีรพงศ์ไปประกอบพิธีทางศาสนา
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่านายธีรพงศ์เนี่ย
เคยประสบเหตุเรือด่วนคลองแสนแสบระเบิดเมื่อต้นปีที่ผ่านมาครั้งหนึ่งค่ะ
ซึ่งตอนนั้นถือว่าโชคดีนะคะ
เพราะว่าเพียงแค่ได้รับบาดเจ็บไม่ได้มีร่องรอยหรือว่าถึงแก่ชีวิต
แต่ก็ไม่คาดคิดว่านายธีรพงศ์จะมาประสบอุบัติเหตุเพราะเรืออีกครั้งจนเสียชีวิตค่ะ

เพื่อทดลองการโดยสารเรือในคลองแสนแสบด้วยตัวเองนะคะ
ว่ามีผู้โดยสารใช้บริการมากตลอดทั้งวัน

ขนส่งประจำท่าเรือนานาชาติที่เกิดเหตุ

และให้รอเรือเทียบท่าจนสนิทแล้วค่อยขึ้นหรือว่าลงเรือค่ะ
โดยที่ผ่านมาเคยเกิดอุบัติเหตุกับเรือโดยสารในคลองแสนแสบมาแล้วรวม สี่ ครั้งด้วยกันค่ะ
ครั้งแรกเกิดขึ้น ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ
เป็นเหตุไฟไหม้เรือโดยสารใกล้กับท่าเรือทองหล่อ

เกิดขึ้น สอง เมษายน ปี สองพันห้า
ผู้โดยสารบนท่าเรืออีเต้าไทย
หกล้มจากคลื่นน้ำที่เรือโดยสารขับมาด้วยความเร็ว
แต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตค่ะ
ครั้งที่ สาม สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้า
เรือโดยสารชนโป๊ะท่าเรือวัดเทพลีลา
มีผู้ได้รับบาดเจ็บเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น
ครั้งที่สี่ค่ะ ห้า มีนาคมที่ผ่านมานี้เอง
ก๊าซเชื้อเพลิงเรือโดยสารระเบิดที่ท่าเรือวัดเทพลีลา
มีผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บกว่า หกสิบ คนค่ะ